อยู่ดีเขาเหม่อมองฟ้า

เขาบอกว่าไปเจอกับก้อนเมฆประหลาด
เอ๊ะมันเหมือนอะไรไปดูกันครับ
นี่เลยบรรยากาศที่บริเวณหน้าหอสมุทร
วัดบึงบาประภาสวัสดิ์

ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ท้าเวสุวรรณโอ้ยุคนี้สมัยนี้แล้วเราก็เล่าข่าวทุกวันอะ
ต้องมีเรื่องราวของท้าเวสุวรรณจริงจริงครับแล้วเขามากันตั้งแต่ช่วงเช้านะ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าไปกราบไหว้ท้าเวสสุวรรณไปช่วงเช้าดี ไม่ร้อนไง
แต่ว่าบางวัดไม่ได้เปิดไง ใช่ไงอุ้ย
เอาเป็นว่าไปเวลาที่เราสะดวก เราพูดเหมือนให้ข้อมูล
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเอาแต่เรื่องของเรื่องไปเจอกับพนักงานบริษัท
ก็คือนางสาวอนุรักษ์นินคดเธอเล่าว่านี่เธอเป็นพนักงานขายรถ
นี่แล้วทีนี้ชวนเพื่อนมารวมสักหกคนได้มาไหว้ขอพร
บอกว่านี่นี่ท่านท้าเวสุวรรณช่วยดนบันดาลให้พวกเราทีเถอะ
ค่ะเราทั้งหกคนหวังว่าจะสร้างยอดขาย
สร้างยอดให้มันทะลุเป้าไม่แน่ใจนี่สงสัยเป็นเซลล์ขายรถมั้งเนี่ย
อะเขาบอกเลยนะว่าพอมากราบไหว้แล้วโอ้โห
ทะลุทะลุเป้าได้กันเป็นแสนทุกคนเลยอะ ก็เลยต้องมากราบไหว้แก้บน อืม
ตามที่บนบานสารกล่าวกันเอาไว้ แล้วที่สำคัญไหนก็ไหน
มากันแล้วเนาะ ขอจุด คุณดิฉันคอเอียงหมดแล้วนะวันนี้
วันนี้มันมาเป็นแนว ทำไมวันนี้มันแบบเอียงซ้ายทีขวาทีอะ
ทำไมไม่ตั้งใจจุดดีดีล่ะจ๊ะ ลมพัดแรงหรือเปล่าช่วงนี้ลมแรงไง
ก็ไม่แน่เนาะแต่หมายถึงว่าเขาวางทูบเสี่ยงทายแล้วมันกลายเป็นว่า
โค้งงองอแล้วบางทีก็ออกมาไม่ชัดแต่ไอ้ที่ไม่ชัดนี่แหละ หลายคนเพ่งนักเพ่งหนา
แต่ในเมื่อดูทูปเสียงไทยไม่ชัดเลยหันขึ้นไปมองบนท้องฟ้า
เห็นอะไร มันมีบางสิ่งบางอย่างคล้ายกับเป็นช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์ใจ
ดูแล้วก้อนเมฆมันมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วมันดูคล้ายกับรูปปั้นท้าเวสุวรรณ
ช่วยกันเป็นไงถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยเห็นไหม
จะทำให้ดูว่ามันคล้ายหรือไม่คล้าย ใช่แล้วครับ อันนี้ต้องพึ่งกราฟิก immersive ไทยรัฐแล้วแหละ เพราะว่า
ทีมงานของเราทำภาพได้เก่งมากได้ตอนนี้ดิฉันจินตนาการไม่ค่อยออกเท่า
บางอย่างมันก็ดูแล้วก็แบบเห็นนึกภาพไม่ออก
ไม่ค่อยออกค่ะดิฉันดูเป็นอย่างอื่น

แต่เขาว่ากันว่าเหมือนรูปปั้นท้าเวสุวรรณอันนี้
ขอรบกวนทีมงานกราฟิกอีเมอร์ซีฟของไทยรัฐ

เคไม่เป็นไร เขาไม่ว่าอะไรสาระกับพวกเราตรงนี้

รายการเราเขาไม่ทำนะคะ
ดูเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะจินตนาการ